กำลังดูในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐ

บุกจับสิบตำรวจตรีโจรตำรวจดีเด่น

แล้วก็ตำรวจสามารถที่จะสืบสวนขยายผล
จนจับกลุ่มได้ครบ สี่ ผู้ต้องหาแล้วนะครับ

ซึ่งถือว่าเป็นคนวางแผนนะครับ
แล้วก็มีนายชัยเดชเนี่ย
ซึ่งเป็นคนถือปืนแล้วเข้าไปปล้นนะครับ
ก็เป็นพี่ชายของสิบตำรวจตรีวิทูล

ซึ่งเป็นสายให้กับทางกลุ่มของผู้ต้องหา
ก็คือเป็นคนที่คอยดูลาดเหลาแล้วก็โทรศัพท์

เจ้าหน้าที่กำลังเอาเงินออกมาเพื่อจะใส่ตู้แล้ว

เพื่อจะนำไปซื้อโทรศัพท์มือถือ
แล้วก็เอาโทรศัพท์มือถือพร้อมซิมการ์ด

ไปดูภาพของการบุกจับผู้ต้องหากันดีกว่า
นี่แหละครับเป็นภาพวินาทีการบุกจับนายชัยเดชเพชรปานกัน
ซึ่งบุคคลคนนี้คือคนที่ทำการปล้นนะครับ
นั่นก็คือคนที่ถือปืนเข้าไปป้นเงินเอามาจากพนักงานนะครับที่ปั๊มน้ำมันเลยนะครับ
อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีเมื่อช่วงบ่ายเมื่อวานนะครับ
แล้วก็สามารถที่จะจับกลุ่มนายชายเดชได้
ซึ่งก่อนหน้านี้ในช่วงเช้าของเมื่อวานนะครับ
พลตำรวจตรีสุธิพงศ์วงปิ่นรักษาราชการแทน

ได้นำกำลังพร้อมหน่วยคอมมาโดกองกำกับการห้า
กองบังคับการปราบปรามรวมกว่าร้อยนาย
เข้าตรวจค้นบ้านเลขที่ เจ็ดสิบเจ็ด หมู่ หนึ่ง ตำบลดอนมะนาว
คาดว่านายชายเดชหลบซ่อนตัวอยู่
แต่ก็พบเพียงแฟนสาวจึงคุมตัวไปสอบสวน
ก่อนที่จะปูพรมในการไล่ล่ากระทั่งตามจับกลุ่มนายชัยเดชไว้ได้
อกจากนี้ตำรวจยังตรวจค้นบ้านร้างด้านหลังโรงเจดอนมะนาว
ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านหลังแรกประมาณหนึ่งกิโลเมตร
พบรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุซ่อนอยู่ในห้องน้ำ
แล้วก็พบเสื้อและกางเกงของคนร้ายที่นำไปทิ้งไว้ในบ่อเกลอะ
หมวกกันน็อกที่โยนไว้ในบ่อน้ำทิ้งด้วยนะครับ
ทางด้านของสิบตำรวจตรีวิทูลเพชรปานกัน
ผู้บังคับหมู่งานสืบสวนตำรวจภูทรบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
เพิ่งจะได้รับรางวัลตำรวจดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อย
แท้จริงแล้วตำรวจนายนี้เป็นน้องชายของนายชัยเดช
ที่ซึ่งถูกควบคุมตัวไปสอบสวนนะคะ
ใช่นะครับตั้งแต่คืนวันที่๒๔พฤศจิกายนแล้ว
คือคุมตัวสิบตำรวจตรีนี้ได้ก่อนนะครับ
แล้วก็ทำการจับกลุ่มพี่ชายก็คือนายชัยเดชตามมาเนี่ยนะครับ
โดยสิบตำรวจตรีวิทูลสารภาพว่าเป็นผู้วางแผนการปล้น

โดยชักชวนเพื่อนพี่ชายก็คือนายสมนึกสมสวย
ซึ่งขายข้าวโพดคั่วในปั๊มน้ำมัน
ให้มาเป็นคนดูต้นทางให้
คือนายสมนึกเขาก็สารภาพเหมือนกัน
เขาบอกว่าเขาเป็นคนขายป๊อปคอนอยู่ที่ปั๊มน้ำมันนี่แหละนะครับ
แล้วก็เป็นคนดูต้นทางดูเหตุการณ์ให้
แล้วก็หลังจากที่มีการก่อเหตุนะ

เพราะเชื่อว่าคนไม่รู้เชื่อว่าตำรวจไม่รู้นะครับ

ใช่แต่ว่าภาพมันมาเห็นจากกล้องวงจรปิดไงคะ

ให้นายชายเดชไปลงมือจี้ชิงเงิน

พอเขาไล่เลี่ยงได้เขาก็นี่แหละครับตามจับกลุ่มได้นะครับ

ทางสิบตำรวจตรีวิทูล
ก็ยังร่วมกับนายสุชาวแจ้งดีซึ่งเป็นผู้ต้องหาอีกคน
ใช้หมายเลขบัตรประชาชน
ที่คัดมาจากทะเบียนราชหรือว่าทรสิบ

ไปซื้อโทรศัพท์มือถือพร้อมกับซิมการ์ด
เพื่อให้นายชายเดชแกล้งทำตกไว้ในที่เกิดเหตุครับ
โดยวางอุบายโทรศัพท์ไปหาคนที่ไม่ถูกกันหลายต่อหลายสาย
เบอร์ที่ตำรวจเห็นว่าเป็นเบอร์ที่โทรศัพท์ที่ทำตกหล่นอยู่
โทรไปหาหลายคนปรากฏว่าก็เป็นเบอร์ที่กลุ่มกวนนี้เขาไม่ถูกกัน
อันนี้คือคือคิดเหมือนกับแยบยนต์ซับซ้อนนะคะ
โทรไปหลายสายเลยเพื่อเป็นการอำพรางเจ้าหน้าที่ในการติดตาม
แต่กลับเป็นจุดที่ทำให้เจ้าหน้าที่สามารถแกะรอยแล้วก็ตามจับผู้ต้องหาได้สำเร็จนะครับขณะเดียวกันตำรวจยังคุมตัวนายสมนึกสมสวยคนขายข้าวโพดคั่วที่ปั๊มน้ำมันที่เกิดเหตุไปทำแผนประกอบคำรับ
สาภาพ ซึ่งก็ยอมรับแหละครับเป็นคนดูต้นทางแล้วก็ส่งสัญญาณด้วยการโทรศัพท์
แจ้งให้กับผู้ปล้นก็คือนายชายเดชทราบ
เมื่อรถขนเงินมาถึงในที่เกิดเหตุนะครับ
ซึ่งในช่วงก่อนก่อเหตุนั้นนายชายเดชซุ่มอยู่ที่ฝั่งตรงข้ามปั๊มปอตท.
โดยสวมเสื้อเกราะของตำรวจก็คือของน้องชายตัวเอง
ตำรวจตรีวิทูลไว้ด้วยนะครับ
ก็สาภาพว่าเป็นผู้ขี่รถจักรยานยนต์ไปชิงเงินในปั๊มน้ำมัน
จากนั้นนำไปทิ้งในลำคลองหลังโรงเจ ดอนมะนาวซึ่งเป็นบ่อทรายเก่านะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้นักประดาน้ำงมหาของกลางจนเจอพบของกลางบางส่วน

ส่วนผู้ต้องหาทั้งหมดนะครับถูกนำตัวส่งให้ตำรวจภูทรสองพี่น้อง

กลุ่มผู้ต้องหาสารภาพแบบนี้บอกว่าตอนแรกก็คิดจะหลบหนีไปจังหวัดต่าง

ก็คือยังหลบอยู่ในที่พื้นที่ของสุพรรณบุรีอยู่นะครับ
แล้วก็รอให้เรื่องสายอีกสักนิดหนึ่ง
ถึงจะหลบหนีไปต่างจังหวัดหรือว่าวางแผนหลบหนีกันต่อไป
แต่ปรากฏว่าถูกตำรวจคุมตัวได้ก่อน

หลังจากที่เกิดเหตุ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนต้นต้นสัปดาห์
นะครับและตำรวจโอ้โหไล่เรียงตรวจสอบได้ครบถ้วนนะครับ
ทางด้านของพบตรก่อนหน้านี้บอกว่าถ้ามีเจ้าหน้าที่เข้าไปเกี่ยวข้อง
ทั้งโดยตรงหรือว่าปล่อยประละเลยก็ตาม
จะลงโทษให้หนักหนักกว่าคนปกติคนทั่วไป
เพราะถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์กฎหมาย
พออย่างนี้พอรู้แล้วว่าเป็นสิบตำรวจตรี